สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

โบราณบอกเสียนเหรียญมีสองด้านจริงๆครับ
เวลาเราเห็นนักการเมืองขุดคุยกันไปขุดคุยกันมาลากไส้กันไปลากไส้กันมา
เราก็จะรู้สึกว่ารำคาญหน่อย
แต่ว่าถ้ามองในมุมบวก อันนี้จะเป็นเครื่องเตือนสติว่า
ใครก็ตามที่คุณคิดจะเข้ามาสู่ถนนการเมือง
คุณต้องเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่น
การเตรียมตัวคือไม่ทำอะไรผิด
ไม่ทำเรื่องผิดกฎหมายไม่ทำอะไรเป็นเรื่องที่ไม่สมควร
เพราะวันหนึ่ง พอคุณเดินเข้ามาสู่ถนนการเมือง
ถึงคุณจะลืมเรื่องเหล่านั้นไปแล้ว แต่คนจะขุดคุ้ยมาเตือนความจำให้
คุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณทำผิดอะไรแต่มีคนมาบอก ให้คุณรู้ว่าคุณเคยทำผิดอะไรมา
ฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่ามุมบวก
คนที่จะเข้ามาสู่การเมืองก็ต้องเตรียมตัว
จะได้ไม่ทำอะไรให้เขามาเปิดโปรงเอาทีหลัง
เพราะว่าพอมาเปิดโปรงเล่นงานกันทีหลังแล้วเนี่ย
มันเป็นเรื่องเฉาโชว์เรื่องใหญ่

เรื่องของสสทั้งนั้นเลยสามคน
นักการเมืองสามคน เป็นข่าวใหญ่วันนี้
คนที่หนึ่งเอ๋ปารีนาครับ
ปารีณาไกรคุป ดังมานานละเรื่องบุกรุกป่าที่ราชบุรี
วันนี้ ข่าวที่มาเนี่ยมาจากปปชครับ
ปารีนาผิดจริยธรรมร้ายแรง
นี่ ท่านดูในจอ บริเวณพื้นที่ที่บุกรุกป่า
ข่าวนี้ที่จริงแล้วเป็นข่าวเก่า รู้กันมานานแล้วล่ะ
แต่ว่าที่หวนกลับมาใหญ่อีกทีนึงเพราะว่า
คณะกรรมการปปชเขาตั้งโต๊ะแถลง
เนื้อหาโดยย่อก็คือเขาแถลงอย่างนี้
การที่คุณปารีนายึดถือครอบครอง
และใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐโดยมิชอบ
เป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรม
อย่างร้ายแรงเข้าลักษณะเป็นสส
กระทำการอันเป็นการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตน

ทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม
อันถือว่ามีลักษณะร้ายแรง
ถือว่าสอสอเป็นสอสอกระทำการใดที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสีย
ต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่ง
อันถือว่ามีลักษณะร้ายแรงตามมาตรฐานทางจริยธรรม
คำถามก็คือพอปปชแถลงอย่างนี้แล้วยังไงต่อครับ
จากนี้ไปปปชเขาจะยื่นเรื่องตรง
เน้นคำว่ายื่นเรื่องตรงต่อศาลฎีกาภายในสามสิบวัน

ฉะนั้นใครที่เป็นห่วงว่าพอถึงผ่านอายการ
จะมีการช่วยเหลือกันในชั้นอายการ
จะมีการสั่งสอบใหม่ทวงเรื่องกัน
และจะนำไปถึงการว่าเอออายการสั่งไม่ฟ้อง
อันนี้ไม่ต้องห่วงปปชเขาจะยื่นตรง
แล้วถ้าสารวินิจฉัยว่าผิดจริง
ตามที่ปปชยื่นฟ้อง
สิ่งที่ตามมาคือคุณปารีนาต้องถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
จะถูกตัดกี่ปีเล่นการเมืองไม่ได้กี่ปี
เบาหน่อยก็หนึ่งปีกลางก็ห้าปี

เพราะว่าในช่วงที่ผมทำขีดเส้นใต้อยู่จะมี
เพราะเขากลัวว่า มันจะมีอิทธิฤทธิอิทธิเดชเข้ามาช่วยเหลือคุณปารีณา
ให้รอดพ้นจากความผิดซึ่งคนเขาทนไม่ได้
คุณวีระสมความคิดคนที่ไปเกาะติดเรื่องนี้ พูดคุยกับผมหลายคนในรายการนี้ครับ
ว่า เขาก็เป็นห่วงว่าถึงที่สุดแล้วจะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
วันนี้ คุณวีระสมความคิดคงสบายใจขึ้นแล้วว่า ถึงที่สุดปปช ส่งฟ้องศาลเอง
แล้วคอยดูกันครับว่าผลมันจะออกมายังไง
คนที่สองนี่ก็คนดังเลยครับศิระเจนจาคะ
ตอนนี้คุณศิระกำลังรอคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญ ว่าจะต้องพ้นจากหน้าที่การเป็นสสได้ไหม
ถามว่าเรื่องอะไรเป็นประเด็นที่พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์
เตมียเวท ย้อนไปเอาเรื่องเก่า คดีเก่า ตามที่คุณศิระเคยใช้ชื่อเก่า
แล้วเป็นไปทำคดีเรื่องนั้นเรื่องนี้ไว้ศาลก็ตัดสินมีความผิดมั่งยกฟ้องมั่งมีความผิด
แต่ว่า ค้นหายาก ไปค้นเอาข้อมูลจากไหนก็ไม่มีร่องรอยไม่มีปรากฏ
จนกระทั่งคุณเสรีใช้ความสามารถเฉพาะตัว ไปสืบไปหาหลักฐานมาได้ว่าอ๋อ
ศิระเจนจาคะเคยถูกศาลสั่งให้จำคุก ในคดีฉ้อโกง
แต่ว่าตอนหลังก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษคือพ้นมนทินไปแล้ว
แต่ว่าพอมาพลิกดู คนที่เป็นสสเนี่ยถือว่ามีเกียรติ
ถ้าคุณเคยถูกตัดสิน ว่าถูกจำคุก แล้วต่อให้ได้รับพระราชทานอภัยโทษ
พ้นคดีไปแล้ว ไม่ควรมาเป็นสส
รัฐมนูลจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้น ถ้าเจออย่างนี้จริง ต้องพ้นปฏิบัติหน้าที่
ตอนนี้คุณศิระก็กำลังรออยู่ ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยยังไง
คุณศิระกับคุณปรินาเขาคู่ซี้กัน เขาก็เคยเล่นงาน
ลุมกันเล่นงานพลตำรวจเสรี อ่วมไปหลายรอบแล้วครับ
คราวนี้ คุณศิระก็เจอเขาเอง แล้วพอคุณศิระเจอเข้าเอง
ปฏิบัติการเอาคืนก็เกิดขึ้นครับ ท่านดูหัวข่าวต่อไปนี้
พลตำรวจเสรีเจอยังไงครับ ศิระได้ทีบี้เสรี
พิสุทธิ์ให้แจงคดีท่าเทียบเรือ รุกเจ้าพระยา
นี่ก็เป็นเรื่องเก่าอดีตมายาวนานแล้วครับ พลเรือเสรีเตมียเวทนั่นท่านอยู่บ้าน
ริมน้ำนี่ที่ท่านเห็นในจอเนี่ย แล้วก็ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดลุกล้ำแม่น้ำ
และพรบป่าไม้ คือไปก่อสร้างท่าเทียบเรือ
ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันออก ซึ่งเขาก็ทำกันตั้งเยอะแยะ
เรื่องคนอยู่ริมน้ำสร้างท่าเทียบเรือเนี่ย บ้านเนี่ยอยู่ที่ไหนครับ
ตำบลบางกระบืออำเภอบางซื่อกทมนี่เอง คุณศิระ
ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นในฐานะที่เขาเป็นประธานกรรมธิการกฎหมาย ของสภา
เขาจะเรียกเขาจะเชิญพลตำรวจเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทไปร้องต่อคณะกรรมการชุดที่ว่าเนี่ย
เหมือนกับที่พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์ ในฐานะประธานปปชของสภา
เคยเรียกคุณศิระให้มาชี้แจงอ้าวคราวนี้ผลัดกันมั่งครับ
คอยดูว่า คุณเสรี จะยอมไป ชี้แจงให้ปากคำกับคณะกรรมการ
ชุดของคุณศิระไหม เรื่องนี้เป็นเรื่องยาวมาก่อน
มันมี ข่าวนี้มันมันแนบตามมาอย่างนี้
ข่าวนี้เขาบอกว่า เพิ่มเติมขึ้นมาเพราะว่าเมื่อวานซืน
เมื่อวันที่เก้า นายอดีศรนุษย์ดำรงอธิบดีกรมป่าไม้
ในฐานะผู้อำนวยการปฏิบัติการพิทักษ์ป่า กระทรวงทรัพยากร
ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยนายชีวภาพชีวธรรม
นายชีวภาพเนี่ยเป็นผู้อำนวยการสำนักป้องกันรักษาและควบคุมไฟป่ากรมป่า
สองคนนี้เดินทางเข้าไปแจ้งความกล่าวโทษ การก่อสร้างท่าเทียบเรือ
ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ด้านตะวันออก เนี่ยก็เรื่องของพลเอกเสรีเนี่ย
ก็แปลว่าได้จังหวะพอดีเลยทีนี้ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไปยื่น
ไปยื่นร้องด้วย อันนี้ภาษาการเมืองเขาเรียกว่า ดิสเครดิตกัน
คือทำลายความน่าเชื่อถือ แต่ภาษาชาวบ้านเขาพูดง่ายๆ
นี่คือการเอาคืนกันทางการเมือง ฉะนั้น สามคนนี้
ปารีณาไกรคุป ศิระเจนจาคะ พลตำรวจเสรีเตมียเวท
ใครจะเจอกันก่อน ใครจะมีปัญหาที่จะต้องถูกพ้น
จากหน้าที่สอสอก่อน มาพร้อมๆกันเลยครับ
ภาษาจีนเขาบอกว่า ฝนตก
อยู่กลางฝนก็ย่อมเปียก คอยดูว่าสามคนนี้
ใครจะเปียกก่อนครับนี่คือขีดเส้นใต้ ของเที่ยงวันนี้ครับ